My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ ออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ

Mitsubishi Pajero Sport Design for Perfection แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ ออมสกาว
ใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและปัจจนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

อะไร อะไรอะไรอะไรลุงลังลุงลัง สลัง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
เกมกลับมาอีกแล้วค่ะ เชฟเกมหนุ่มน้อยหน้าตี๋เกาหลีอินเตอร์คนเนี้ย
อดีตนักแสดงจากซีรีส์ Love Sick อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีก็เป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วนะคะ
ไม่ธรรมดาจริงๆ วันเนี้ยเชฟเกมกลับมาอีกครั้ง
พร้อมเมนูสไตล์ไทยไทยที่ขัดกับหน้าตาอย่างแรง
ไม่น่าเชื่อว่าหน้าตีจะทำเมนูของหวานแบบไทยๆได้
อย่างเมนูอะอะไม่บอกดีกว่า
ให้ไปลุ้นกับเชฟเกมกันดีกว่าว่าวันนี้
จะทำเมนูอะไรตามมาเลยค่ะ
เชฟเกมพี่อยู่นี่ค่ะ ฮัลโหล
มาอีกแล้วในช่วงเชฟกระทะหล่อของเราในวันนี้นะคะ

คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าจะถามแบบนี้ทุกอาทิตย์เลย

เป็นงานเออ

อาทิตย์ที่แล้วพี่กาวทิ้งท้ายไว้ว่าอยากทานขนมหวานใช่ไหม

ใช่วันนี้เชฟเกมจะทำเมนูอะไรคะ

โอเคพร้อมทำอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวเราจะเอาผลไม้หรือผัก

ให้เป็นเล็กๆกับแป้งก่อนครับ ต้องใส่โบ แป้ง โอเค แล้ว บี้ใส่ถ้วยอะไรยังไง
ก็เริ่มจากใช้แป้งครึ่งถ้วยก่อนครับ

มารายการนี้คุ้มเลย มาถึงเชฟคุ้มนะครับ เออ
ก็เอาผลไม้เอาผักมาบี้ครับ

เราใส่ถุงมือได้ป่ะเชฟ
ใช้ถุงมือก็ได้ หรือว่าต้องใช้ เราใส่ถุงมือดีกว่า เดี๋ยวมันติดซอก ใส่ถุงมือนะ อืม
รูทใช้ประมาณห้าชิ้นก็พอแล้วครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว อ๋อห้าชิ้นพอเดี๋ยวเปรี้ยว แล้วฟักทองล่ะคะ ใช่ ประมาณเจ็ด
ครับ เจ็ด ก็ถ้า
พอเละเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำ ครับประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วย แต่ว่าอันนี้คือประมาณนะครับ ค่ะ

ใช่ครับ ก็คือแค่ให้แป้งมันพอแบบปั้นได้
อือหือ

ได้ค่ะเชฟไม่ต้องใส่ถุงมือค่ะ

Yeah, I.

มากครับ เฮ้ยทำไมนางเสร็จแล้วอะ

สีสวยนะเนี่ย เชฟ อุ๊ยอยากได้นี่ด้วยอะใบเตยอะ
เออได้ไหมที่หลังไม่ต้องเป็นบีทรูทหรอกเป็นใบเตยพี่ กาวขอเป็นใบเตยแล้วกัน ไม่

อันนี้ก็จะเป็นแป้งนวลครับ เอาไว้ไม่ให้บัวลอยมันติดกันหลังจากปั้นเป็นลูก
อ๋อนี่ไม่ใช่แป้งเดิมแล้วเหรอ?

มันจะเรียกว่าแป้งนวลเพราะว่าเราเอามานวลให้มันเหมือนกับเป็นเม็ดๆไม่ติดกัน
นะครับ ทำไมเราไม่ผสมข้าวเจ้าไปด้วยอะ
เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวมันจะหนึบกว่าครับมันจะมีคุณสมบัติที่เหนียวกว่า

อะทำไงเอาเอามาใส่มือ
ใช่ครับ แล้วก็ปั้น แล้วก็

อ้าวอ๋อปั้นเสร็จแล้วมาใส่ในนี้

พูดถึงเนาะอาหารไทยเนาะมันก็ต้องมีใช้ความปราณีตใจเย็นกว่าที่จะได้แบบ
แต่ละอย่างเนอะ แล้วทำไมเราถึงชอบขนมอะ ใช่ครับ
เป็นขนมไทยด้วยเป็นวัยรุ่นสมัยนี้มันต้องแบบ
อะไรแบบง่ายเร็วไม่ใช่เหรอเกม
ใช่ เพราะว่าเหมือนเชฟสมัยใหม่คือจะทำขนมฝรั่ง
แล้วก็ไปพวกอาหารฝรั่งกันเยอะ

เพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นว่า ฉีกเหรอ?
ใช่ครับอยากก็เลยแบบอยากจะรักษาวัฒนธรรมแล้วก็แบบขนมอะไรไทยเอาไว้อย่างเงี้ย
หล่อเข้าไปอีกมาหอมแก้มทีนึง

ครั้งหน้าชวนมาอีกได้ไหมครับ ไม่ยอมหรอก อ๋อ

ครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการร่อนแป้งครับ ค่ะ ค่ะ
รอน ร่อน

ว้ายเชฟทำหก

โอ้

อีก โอเค
สวยมากอะ เรา มาต้มกันดีกว่า ได้ครับค่ะ
แล้วเราแบ่งกันใช่ไหมเชฟ ใช่ครับ
ปลื้มปิ่มได้ละ อุ้ยมันเริ่มลอยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยลอยแล้วพี่ โอ้ลอยลอยแล้วอ้าวอะเอา
นี้ตอนนี้เริ่มลอยแล้วพอลอยปุ๊บแล้วเราทำไงต่อ
ลอยก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาใส่น็อกน้ำแข็งครับ
น็อกน้ำแข็งด้วยน็อกน้ำแข็งเพื่อ
น็อกน้ำแข็งเพื่อให้มันหยุดร้อนต่อ
แล้วก็แป้งมันจะได้ไม่เละครับไม่ติดกัน

มันก็มาจากแป้งเดียวกันเนี่ยแหละครับ ล่ะ

ว่าได้อะเชฟเชฟทำเลย เดี๋ยวใส่เอามาก็ได้ครับ
ใส่เพราะว่ามันจะเปลืองที่ครับ

เข้าใจเชฟ เชฟพูดอะไรเราก็เข้าใจ
อุ้ยของอภิษสวยมากเลยอะ ดูดิ

ช่วงหน้าค่ะกลับมาทำน้ำกะทิกัน
แป๊บเดียวก็คงจะเสร็จแล้วแต่พักสักครู่นะ